คุณป้าได้คุยอะไรกับคุณลุงบ้างไหม แบบเราได้คุยอะไรกันแบบเหมือนลุงอาจจะบอกว่า ไม่ไหวแล้ว อ๋อ มันเออแกอยากกลับบ้าน
แกอยากกลับบ้านก็เลยบอกว่าพอแกใกล้จะเสียก็เลยเอาแกกลับมาก็บอกอยากกลับบ้านกลับบ้านเราเถอะ ว่างั้นเนาะ
เราก็ ไม่รู้จะทำยังไงเนอะ อยากกลับบ้าน พูดจะกลับบ้านอย่างเดียว
ถ้าบ้านกับบ้านนี้เราไอ้ตอนไปมันไปด้วยกันดีๆใช่ไหม นี่เราก็

ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยบอกเออกลับบ้านเราก็ได้ มาเสียมานี่ก็มาถอดในนี้ที่บ้าน

ก็ทำใจว่าแกต้องไปแน่นอน
พอแกถอดออกตู้เย็นแกก็ไปเลยเพราะว่าแกไม่ไหวแล้ว

ตัวเดียวกันในการรักษาในคนด้วย
โรงพยาบาลไม่มียาตัวนั้นมียาอัลเบลเตอร์โซนอยู่ตัวเดียว
ซึ่งตรงนั้นเราให้ในครั้งแรกแล้วไม่ได้ผล
เนื่องจากไม่มียาในโรงพยาบาลนะคะ

โอกาสที่จะเกิดจากยาอย่างที่บอกว่าเขากินยาน้อยมากไงคะ

คนไข้ก็มีอาการรุนแรงมาตั้งแต่ก่อนเขากินยานะ
ก็เลยคิดว่าตัวเองคิดว่าไม่น่าจะเกิดจากจากยา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่เรายังต่อเรื่องนี้นะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ฉันขอย้อนกลับไปก่อน
คุณผู้ชมคือข่าวนี้เนี่ยนะคะไม่ได้เกิดจากการร้องเรียนของญาติผู้เสียชีวิตนะคะ
คือไม่รู้ว่าจะทำอะไรด้วยซ้ำไปค่ะ

ก็คือเสียใจทอดอะไรแล้วจะแก้ไขยังไงต่อไป
จะทำมาหากินยังไงนะคะจะอยู่ยังไงหลังจากที่เสียคู่ชีวิตไปแล้ว
คือมันเกิดการส่งต่อข้อมูลเป็นทอดแล้วก็กลายเป็นข่าว
คือทางญาติเนี่ยไม่ได้มีการตั้งตัวที่จะแบบว่าเอาเรื่องขอค่าชดเชยขอค่าเยียวยา
ไม่รู้ด้วยซ้ำไปค่ะว่าจะทำยังไง
แต่ทีนี้พอมันเป็นข่าวแล้วเนี่ยนะคะเมื่อวันศุกร์เรามีเวลาน้อยคุณผู้ชม
มันมีอีกหลายประเด็นทีเดียวที่เรายังไม่ได้คุยกัน

ญาติก็ยังไม่รู้จะทำยังไงได้แต่เล่าเรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นเลยค่ะ
วันนี้ทางโปรดิวเซอร์ของรายการนะคะก็กระจายตัวกัน
เราก็ย้ำกลับไปที่หน่วยงานที่เราคิดว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องราวนะคะ
ในชั้นแรกก็คือโรงพยาบาลอ่างทองนะคะ
ซึ่ง โทรไปที่ตัวผู้มนวยการนะคะท่านยังไม่มีใครรับสาย
เราโทรไปทางทีมประชาสัมพันธ์ของแพทยสภานะคะ เพราะเพราะอยากจะได้คำอธิบายว่าเอ๊ะ

การที่แพทย์เขียนชื่อยา
ให้ผู้ป่วยเดินออกไปสื่อนอกโรงพยาบาล
แล้วกลับเข้ามาวิธีปฏิบัติมันเป็นแบบไหนนะคะ
แต่อันนี้ขอวงเล็บแปะไว้ก่อนว่า
เราไม่รู้ว่าตกลงผู้ป่วย

หรือว่าตัวยาที่ใช้เกี่ยวข้องหรือไม่
และไม่มีทางรู้แล้วเพราะว่าเผาศพแล้วเรียบร้อยนะคะ

จากทางโรงพยาบาลคือวิธีปฏิบัติส่วนหนึ่ง

ถ้ามันมีใบที่หมอเป็นคนเขียน

คำถามที่อยากจะถามแพทยสภานะคะว่าวิธีปฏิบัติเป็นแบบไหน
หมอคนต้องรู้ด้วยไหมว่า
ยารักษาสัตว์ตัวนี้ไม่ได้ขึ้นทะเบียน

จริงแล้วหมอรักษาคนต้องรู้อยู่แล้วด้วยไหม
ว่ายาตัวไหนที่แม้ไม่ได้ใช้กับคน
แต่ให้ใบสั่งยาไปซื้อกลับมาเนี่ย

อันนี้แหละค่ะที่เราอยากจะถามแพทยศภา

ในขณะที่เราก็พยายามถามไปที่ สังกัด
ถามไปที่แพทย์สาธารณสุขจังหวัด
ก็ได้คำอธิบายมาในลักษณะที่

คือก็มีคำอธิบายแทนการปฏิบัติงานของแพทย์นะคะ
ว่าก็เป็นไปตามที่คุณหมอเห็นควร
แล้วก็คุณหมอก็ไม่ใช่หมอใหม่ซะทีเดียว
ก็เรียนจบมาแล้วก็ด้วยความหวังดีนั่นแหละในการรักษา
นะคะทีนี้ถ้าย้อนกลับไปอ่านข่าวเราก็จะเห็นคำอธิบายที่บอกว่า
ตัวยา ตัวยาในยากล่องนี้
มีตัวยาที่ใช้ในคน
ใช้คำว่าตัวยานะคะตัวยาที่ใช้ในคนได้
และก็เคยใช้ รักษาคนจนหายมาแล้วนะคะ
ดิฉันคาใจเรื่องนี้เพราะอยากได้ความรู้
มีได้จะเอาเรื่องเอาความเพราะคนที่เสียสามีไป
ไม่รู้ตัวด้วยค่ะว่าจะต้องทำอะไร
ต้องได้รับการเยียวยาหรืออะไรจากใคร
คือไม่ได้คาดหวังเลยนะคะว่าจะได้เงินได้ทอง
ไม่ได้คาดหวังทางรายการเราเนี่ยตามให้
เพราะอยากได้คำตอบเพื่อเป็นวิทยาธารด้วย
สองท่านคุยกันกับดิฉันในวันนี้นะคะ

ขมวดประเด็นทั้งหมดเพราะว่าข่าวมันเล็กมากคุณผู้ชม

ท่านแรกค่ะคุณหมอเป็นสัตวแพทย์ด้วย

อีกหนึ่งท่านเป็นหมอด้วย
แล้วก็เป็นนักกฎหมายที่ปรึกษาเครือข่ายผู้เสียหายทางการแพทย์
นายแพทย์เทพเวชวิสิตสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

เพราะว่าเราพยายามหาหน่วยงานที่เราคิดว่าแวดล้อมเรื่องนี้ทั้งหมดแล้วนะคะ
และเชื่อว่าตลอดทั้งรายการเดี๋ยวเราจะลองโทรไล่เรียงอีกที
ก็อาจจะไม่ได้สายไม่เป็นไร

คุณหมอค่ะเดี๋ยวกลับมาเพราะฉะนั้นได้คำตอบจากคุณหมอปั้งเดียว
ตั้งแต่วินาทีแรกได้คำตอบแล้ว
คุณหมอเทพคืออย่างนี้เนี่ย
ถ้าสมมุติทีมงานเรานะคะอยากจะหาคำตอบให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตเนี่ย

ไปโรงพยาบาลหน่อยขอคำอธิบายหน่อยค่ะ
หรือไปแพทยศภาดูวิธีปฏิบัติของหมอ
หรือไปกรมประสุทธิ์ที่ดูแลยาเกี่ยวกับรักษาสัตว์
หรือไปที่สาธารณสุขจังหวัดไปที่กระทรวง

คืออันแรกคุณต้องคุยกับเจ้าของเรื่องกัน
ถ้าคุยกับผู้อำนวยการแล้วโรงพยาบาลแล้วเขาคุยกันไม่รู้เรื่อง
คุณก็ต้องหาเจ้านายผู้ลงผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็คือ คือสาธารณสุขจังหวัด
หรือก็เลยข้ามขั้นมาที่กระทรวงเลยก็ได้

คราวนี้คุณก็ต้องไปศาลอย่างเดียว

คุณก็คุยกับเจ้านายใหญ่ระดับกระทรวงรัฐมนตรีไม่รู้เรื่อง
จะมีใครไปทำอะไรก็ได้กูก็ต้องไปสารอย่างเดียว

แต่ว่าตัวของภรรยาผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็ไม่ได้จะเอาเรื่องเอาราวอะไรนะ
ผมอ่านข่าวแล้วเขาก็ไม่อยากมีเรื่อง

แต่ว่ามีคนไปลงเฟสแล้วมันเป็นเรื่องขึ้นมา
เพราะว่าเขาก็รับไม่ได้ว่าเอ๊ะทำไมเอายาสุนัขไปให้คนกิน
คนก็อยากได้คำตอบว่ามันกินได้จริงไหม

ไอ้ที่ตายตายจากยาที่กินหรือเปล่าใช่ ไหม อ่า
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเหมือนกับว่า

เคยเคยทำแบบนี้ทีแล้วคนไข้ก็ไม่ตายใช่ไหม
แสดงว่าคุณก็รู้อยู่แล้วมันเป็นยาหมาแล้วก็ให้เขากิน
แล้วคนไข้ไม่ตายแต่รายนี้มันเกิดตายขึ้นมา
ตกลงมันจะตายจากยาหรือเปล่าหรือตายจากโรค
แต่เราไม่มีสิทธิ์ได้รู้แล้วนะคะเพราะว่าเขาจัดการศพไปแล้วเรียบร้อ

รายงานการรักษาโรคเนี่ยมันสามารถพิสูจน์ได้
แต่ว่าที่ทางรองผู้อำนวยการของโรงพยาบาลชี้แจงเนี่ย

คือท่านก็ไม่ได้สงสัยว่าน่าจะเกิดจากยาที่ทำให้ตาย
ผมก็อ่านข่าวนะเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย

หนึ่งพฤศจิเนี่ยซึ่งก็เหมือนกับว่าป่วยมาหลายหลายวันนะ
ทีนี้ก็อาจจะป่วยแล้วก็ตายจากโรคก็ได้นะ
เพราะว่าคุณหมอที่เป็นผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการเขาก็ให้สัมภาษณ์อย่างนั้น
แล้วคุยอยู่หันไปทีอาตายไปแล้ว
คือถ้าสมมุติว่าคุณให้ยาแล้วไม่นานแล้วก็ตายเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นยาคนหรือยาสัตว์เนี่ย
คุณต้องคิดว่าอาจจะตายจากยาที่คุณให้ก็ได้
เพราะมันเกิดผลเร็วอย่างนี้หรอคะ

คือยายาฉี่ผิดคนที่มีนะ
บางทีฉีดเกินขนาดคำนวณผิดก็มี
เพราะฉะนั้นเวลาเราให้ยาแล้วเกิดไข้ตายในระยะสั้นๆเนี่ย
เราต้องคิดไว้ก่อนเสมอว่าตายจากยาที่เราให้

ต่อไปเราจะ แก้ไขป้องกันไม่งั้นเดี๋ยวก็เป็นอีกต้อง รู้

คือมันไม่ได้ตายทันทีไม่ใช่เหรอยานี้คุณหมอ
ยานี้สามารถทำให้ตายเหมือนกับช็อก
แล้วถ้าไม่ตายทันที

ระบบประสาทตาบอดชัก
นะคะ หัวใจเต้นเร็วสั่น กล้ามเนื้อสั่น
แล้วก็ถ้าเกิดแก้ไม่ทันก็ตาย
คือจริงๆยาเนี้ยเราบอกอยู่แล้วว่า

ซึ่งมันไม่ควรจะมีขายอยู่แล้ว

คุณหมอเคยรู้ไหมว่าถ้าจะไปซื้อแม้ว่าจะเถื่อน

ร้านขายอาหารสัตว์ร้านตัดขนสัตว์ร้านขายสัตว์อย่างนี้เหรอ?

คือยารักษาสัตว์มันจะไม่มีมาแบบมาอยู่กับยาร้านยาคนใช่ไหม?
แบบมาแปะไว้หน่อยสักมุมนึงเป็นยาให้สัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้

จริงหนึ่งเลยนะคะ

เพราะว่า เพศสัตว์ไม่น่าที่จะเสี่ยง
ในการที่จะขายยากลุ่มกลุ่มนี้
ซึ่งท่านต้องรู้อยู่แล้วแหละว่าผิดกฎหมาย
ไม่น่าที่จะเอาใบประกอบมาเสี่ยง
ถ้าเป็นยายาสัตว์เลี้ยงถูกกฎหมาย
ในร้านยาคนก็จะไม่วางใช่ไหมคะคุณหมอ?
บางทียาสัตว์เนี่ยเราก็ใช้ยาคน
ใช้ได้ค่ะบางตัว ได้ อ่า
คือแต่หมายถึงซื้อยาคนไปให้สัตว์เลี้ยง

แต่จะไม่ใช่ว่าเราจะเดินเข้าไปร้านยาคน
แล้วจะเจอยารักษาสัตว์ไม่เจอใช่ไหมคะ?

คุณหมอเดี๋ยวดิฉันกลับมาขอข้อมูลจากทางคุณป้านะคะ
คุณประพาพรเกรดเมาส์นะคะ

คุณป้าค่ะยังไงทางรายการขอแสงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ว่ายาตัวนี้มันเป็นยาผิดกฎหมายเป็นยาเถื่อน
ใช้ไม่ได้กับสัตว์ยังใช้ไม่ได้เลยนะคะ

คุณอ่า คุณป้าเล่าให้ฟังหน่อย
วันนั้นเนี่ย คนที่ออกไปซื้อยาคือตัวคุณป้าหรือญาติคนไหนคะ
ญาติหลานสองคนไปซื้อ
คนที่จดชื่อยาให้เป็นพยาบาลหรือเป็นหมอคะ

คุณหมอเนี่ยจดให้เห็นตรงหน้าเลยไหมคะ
ใช่ เขาก็จดตัวยาให้หลานไปซื้อ หรือคุณอ่า
โดยที่คุณหมอจดเนี่ยคุณหมอพูดว่ายังไงบ้างคะ
ทำไมถึงจดให้ไปซื้อมาเอง
เขาบอกยาในโรงพยาบาลไม่มีให้ไปซื้อทางนอก
แล้วคุณหมอบอกไหมว่ามันเป็นยาอะไร
ก่อนที่เราจะไปเห็นที่ร้านเองว่ามันเป็นยา

ไม่ได้บอกเขาจดแต่ชื่อตัวยาภาษาอังกฤษไป

ตอนที่หลานออกจ๋าว่าไงคะ

หมอบอกไหมว่าให้ไปซื้อที่ไหน
ให้ไปซื้อตามร้านอาหารสัตว์
แล้วมันไม่มีไงเขาบอกไม่มี
ไม่มีก็เลยไปได้ตามร้านขายยาตามชาวบ้าน
ตามนั่นแหละ ร้านขายยาธรรมดาเนี่ยตามบ้านตามหมู่บ้านเนี่ย
คุณป้าคุณป้าย้อนกลับไปนิดเดียวนะคะ
พอหมอจดชื่อยาใส่กระดาษให้เสร็จคุณหมอ
แล้วคุณหมอบอกว่าให้ไปซื้อที่ร้านขายอาหารสัตว์
ตอนนั้นคุณป้ากับหลานถามกลับไหมว่านี่มันยาอะไร

ถามเหมือนกันเขาบอกว่ามันยาฆ่าพญาติเขาว่าอย่างนี้
มันต้องไปหาซื้อตามนี้
พอไปได้กล่องมาป้าก็สงสัยว่าคนมันกินได้เหรอ

มันเขาไว้ให้หมากินก็พวกสัตว์กินนะเนี่ย

หมอบอกได้พญาติตัวนี้มันแรงเขาว่าอย่างนี้

เอาสองกล่องมันต้องใช้ถึงสิบสี่เมตร
อืม อ่า

แล้วเหลือหกเม็ดเขาก็เอาคืนมาให้ป้า
คุณป้าตอนตอนบดน่ะเขาบดให้เห็นตรงหน้าเลยป่ะคะ

มันประมาณเกือบครึ่งแก้วน้อยที่เขามาละลายน้ำกอก
ค่ะ คุณป้าเห็นตัวที่ตอนที่ละลายน้ำไหม
มันเป็นน้ำสีอะไรคะพอละลายน้ำแล้วเนี่ยมัน
ป้าก็ไม่ทันได้ดูนั่งอยู่ไกลอะ
เพราะมันเยอะเห็นเขามาถือมามันเยอะเหมือนกันแหละ

แล้วเขาเอาเข้าไปในเอาไปเอาเข้าไปในตัวลุงยังไงคะเทใส่ในไหน
ใช้สลิ่งอะเนี่ยใช้สลิ่งใส่ตรงจมูกอะ
ค่ะเทหมดไหมแก้วที่เขาเตรียมมา

แล้วป้าถามไหมคะว่าในนั้นเนี่ยใช้ทั้งหมดกี่เม็ด
ก็เขาบอกแล้วเราไม่กล้าซักเขาไง

แล้วเขาแกะไปเนี่ยเขาเหลือเขาก็เอามาคืน
คืออย่างนี้ที่ถามย้ำเนี่ยเพราะมันมีข่าวมาว่า

เขาไม่ได้ว่าจะเอาหมอแผงเดียวไหม
เรายังย้ำถามนะแผงเดียวได้ไหมหลานก็ย้ำถามไง
แล้วนี่เขาบอกไม่ได้ไม่ได้ต้องใช้ถึงสิบสี่เมตร
เขาว่าอย่างนี้เพราะพญาติมันแรงเขาว่าอย่างนี้

กล่องไงกล่องละสิบเมตร
แล้วก็ใส่ผ่านหลอดที่ที่แห่ลงไปในจมูกอยู่แล้วใช่ไหมคะ

คุณป้าเนี่ยไม่ได้เห็นสีนะ

ผสมน้ำมันเป็นสี ขุ่น สีใส แค่ไหน นะอะแต่ทีนี้ เพราะมันไม่ ได้เห็นสี เพราะว่า มันอยู่นั่งอยู่ไกลไงมันนั่งอยู่ไกลเขาหน่อย

จ้าแล้วป้าเห็นไหมว่าเทหมดหรือเปล่าทั้งทั้งที่เตรียมมาทั้งหมดน่ะ

คุณลุงคุณลุงสำลักออกมาก่อนไหม

ก็มัวนั่งคุยกับหลานไง
ไว้ที่ เขาสักพักนึงอะประมาณ จ้ะ
นาทีเนี่ยประมาณเกือบเกือบครึ่งสามสิบนาทีเนี่ยมัน
ป้าแงะไปเขาไม่
หายใจเร็วอะ ก็โวยวายกันขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวขอกลับไปตอน
อะขึ้นมาเขาก็เรียกหมอมา
หมอใหญ่หมอที่เจ้าของไข้มาเขาก็บอกให้ปั๊มหัวใจกัน ตอนที่ตอนที่
ตอนที่กรอกยาไปคุณลุงรู้ตัวไหมคะ?

ตัวนี่ยึกหน้าอะไรได้หมด
แสดงว่าตอนที่กรอกยาก็รู้ตัวนะว่ายากำลังเข้าไปในตัวใช่ไหมคะ

แล้วสักกี่นาทีที่บอกว่าพอคุณป้าหันไปอีกทีแล้วคุณลุง
คุณลุงแงกไปเลยเนี่ยมันห่างกันประมาณกี่นาทีจากตอนให้ยา
ก็ประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะ
เกือบสามสิบนาทีนะแต่นี่เขากว่านั่น
แกก็แงะไปที่นั่งคุยกันอยู่แป๊บนึงอะ
แงะไปแกไม่หายใจแล้วอะ
เป็นลักษณะคือมีแบบนิ้วแกเกร็งหรือแบบแกนิ่งไปเลยคะ
มันมันนิ่งไปเลยนิ่งยาวไปเลยอย่างเงี้ย
เงียบไปหมดเลยไม่หยุดหายใจเลยอะ

คุณป้าค่ะหมอที่เป็นคนสั่งเป็นหมอผู้ชายนะ

แล้วตอนที่มาให้ยาเนี่ยหมอไม่ได้อยู่ด้วยตอนให้ยาใช่ไหมคะ

เขาสั่งให้นางพยาบาลทำแล้วเขาก็ไป
พยาบาลมากี่คนตอนให้ยาคะ
สองสามคนนั่นเนี่ยเพราะเขาอยู่กันเยอะเพราะอยู่ข้างห้องหมอไง

แล้วคุณป้าได้แบบมีเวลาสั้นถามนางพยาบาลไหมว่า
ใช้ได้เหรอคะเคยให้ยานี้กับ

เขาก็บอกว่าใช้ได้
พวกหมอพวกนั้นเขาก็ว่าใช้ได้ไง
ย้ำแล้วย้ำอีกมันใช้ได้เหรอใช้ได้เหรอ
หมอยังตอบมาใช้ได้ใช้ได้

เราก็ไม่รู้จะว่าไงเนอะเขาเป็นหมอ
พอคุณลุงหยุดหายใจไปแล้วเนี่ย
ทั้งหมอทั้งพยาบาลก็กลับเข้ามาดูใช่ไหมคะ

วิ่งมากลับไปกลับมาเขาก็

ก่อนจะออกจากโรงพยาบาลแล้วไปที่บ้านเนี่ย
คุณหมอหรือว่าพยาบาลพูดไหมคะว่าอย่าเพิ่งเอากลับเลย
ดูอาการที่โรงพยาบาลดีกว่าหรือพูดกันยังไงก่อนออกไปคะ

เขียนลงชื่อไว้เลยว่าปฏิเสธการรักษา
เราก็บอกแต่คนมันไม่ไหวแล้วแกจะเอาไว้ทำอะไรขีดน้ำเกลือก็ไม่เข้าแล้วก็ว่าอย่างนี้เนาะ อ๋อแปลว่าอะไรป้า อะไรอะไรคืออะไรที่ป้ารู้สึกว่า
ไม่ไหวแล้วคะ มันบวมหมดเลยอะ บวมหมดเลยพักไอ้ที่นั่นอะไม่มีเลย
บวมมือไม้กลางหมด แล้วก็ไอ้หารเส้นเข้าน้ำเกลือไม่ได้แล้วอะ
ก็จะทำไงก็ต้องเอาแกกลับบ้านเพราะมันไม่มีที่จะใส่
นั่นแหละขนาดเลือดยังไปหาเจาะตามไข่ดัน
แล้วอะเจาะเลือดไปตรวจ
คุณป้าเอางี้ก่อนนะตอนที่ตอนที่ช่วยชีวิต
ตอนที่คุณลุงหยุดหายใจไปแล้วเขาช่วยชีวิตกลับมาเนี่ย
หมอบอกไหมคะว่าที่หยุดหายใจไปเนี่ยเพราะอะไร?
ไม่ได้บอกเลย
แล้วก่อนกลับบ้านที่บอกว่าตัวบวมหมดแล้ว
ให้น้ำเกลือไม่ได้หาเส้นเลือดไม่เจอ
หมอบอกไหมคะว่าเพราะอะไรถึงเป็นอาการแบบนี้

ป้าได้ถามไหมว่าเนี่ยทำไมทำไมหาเส้นไม่ได้ล่ะ

ได้ถามเขาไหมคะถามแล้วเขาก็ไม่ว่าไงเขาเงียบหมดอะ ขอกลับบ้านเขาก็ให้กลับ
เราก็จะไปทำยังไงก็เราก็คนป่วยไม่ไหวแล้วอะ
เดี๋ยวนะตอนที่เขาให้เซ็นเอกสารว่าปฏิเสธการรักษา
อันนี้คุณป้าเห็นแล้วใช่ไหม

มันเขียนเขาเขาคนพูดนะ

หนังสือการปฏิเสธการรักษา

ว่าเราปฏิเสธการรักษาเหรอหรือยังไงคะ?

ว่าจะเอากลับบ้านเราก็

คุณป้าตอนที่คุณป้าบอกว่า
ก่อนวันที่เขาจะเอายาบดมาให้คุณลุงเนี่ย

ใช่ แล้วตั้งแต่พอ

ที่คุณป้าบอกว่าหันไปแล้วเอาเงียบไปแล้ว

ปั๊มหัวใจกลับขึ้นมาวันนั้นพอปั๊มหัวใจกลับขึ้นมา
จนถึงวันที่ออกจากโรงพยาบาลคุณลุงรู้สึกตัวไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ตากลับไปแล้ว

ยังไงเหลือกเหรอหรือไง อ่า

บอกเจ็บบอกปวดอะไรกับญาติไม่ได้แล้ว

มันวิ่งขึ้นวิ่งลงหน่อยเดียว

ใบที่โรงพยาบาลให้มาเนี่ย

ใบบอกโรคไหมว่าคุณลุงเป็นอะไรกัน
จนถึงสุดท้ายก่อนเสียชีวิตนะคะ

หมอเขามาตรวจแค่นั้นเอง
คุณป้าตอนที่คุณป้าคุณลุงกลับบ้านเนี่ยนะ
มันมีเครื่องช่วยหายใจของโรงพยาบาล

พอมาถึงเขาก็ถอนเขากลับ
แกก็ไปเลยเดี๋ยว
แล้วตอนก่อนจะถอดเครื่องช่วยหายใจ
คุณลุงไปแล้วนะมีใครบอกไหม?

เขาดูแล้วอาการมันไม่มาแล้ว
ตามันกลับไปหมดแล้วไง
เขาก็มาพอมาถึงเขาก็ถอด

ฉันขอย้อนกลับไปต้นเรื่องแต่ว่าไปอีกแขนงเรื่องหนึ่งก็คือว่า
ตอนที่ไปซื้อหลานบอกไหม
ร้านแรกที่ไปเป็นร้านขายอาหารสัตว์ใช่ไหมคะ

ไม่มีขายแล้วเขาบอกไหมว่าทำไมไม่มีขาย
เขาก็ไม่ได้บอกเขาบอกยานี้ไม่มี
เขาก็ว่าแค่นั้นมีแต่ยาขีด

แล้วเขาแนะนำให้ไปร้านไหนไหมหรือว่าหลานไปหาเอาเอง
ไปหาเอาเอง อ่าหลาน

หลานไปได้ร้านเป็นร้านขายยาแบบตามหมู่บ้านอย่างนี้ใช่ไหมคะ

ร้านขายยาตามหมู่บ้านที่ว่าคือร้านขายยาคนอย่างเราหรือร้านขายยา
ขายยาคนอย่างเรานี่เนี่ย
แล้ว เข้าไป แต่เขา มีหมด

หลานเข้าไปปุ๊บเขาหยิบมาให้แล้วไงต่อเขาบิน
เอาบินไปยื่นเขาก็มีให้ไง
จ้ะแล้วเขาพูดไหมว่าใช้ยังไงต้องใช้ยังไง ใช่

เขาบอกให้ใช้กับสัตว์เขาไม่ได้ใช้กับคน
เขาบอกให้ไปให้ทำไปให้งัวกิน
ให้กลัวงัวกินกี่เม็ดกี่เม็ดเขาจะบอกให้มาอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
จะให้หมากินกี่เม็ดกี่เม็ดอย่างนี้
เขาไม่ได้บอกให้คนกิน
ร้านที่ขายให้เขารู้ไหมว่าจะเอาไปใช้กับคน

ใช่หลานเล่าให้ฟังเพราะเขาไม่รู้เขาไม่ได้อ่าอ่า
ทีนี้เอาล่ะได้เรื่องแล้ว
ขอมาถึงช่วงที่พอคุณลุงเสียชีวิตเสร็จแล้วเนี่ย
มีใครมาหาคุณป้าที่บ้านบ้าง
มีหมอ อนามัย
หมอนามัยเขามา

ก็มาแสดงความเสียใจให้ ป้า
แล้วเขาก็วันวันเมื่อวานนี้มาอีกเที่ยวนึง
ผู้อำนวยการอะไรเขาให้ตังค์หลานไว้ร้อย

จ้ะเดี๋ยวนะหมออนามัยมาแล้วก็มาแสดงความเสียใจใช่ไหมคะ แล้วหมอหมอโรงพยาบาลก็มาเหรอ อ่า

เขาก็ให้ตังค์หลานไว้ร้อยหนึ่ง

เมื่อวานหรือว่าเมื่อวานเมื่อวาน

สี่อำเภอนะเขามา เขามาเยี่ยมอีก อ่าแล้วเขาว่าไงคะ
เขาก็ว่าจะไปคุยกับพอให้

มั่งอะไรมั่งป้าก็เป็นหนี้เขาเยอะไง จ้า

อืมอืม
เขาจะไปคุยกับผู้อำนวยการให้
แล้วเขาจะไปยังไงก็ไม่รู้ป้า
ก็รอฟังเขานะ จ้าจ้า

เดี๋ยวในรายการเราจะคุยกันต่อให้

ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอายังไงทำยังไงดี

แต่จนไม่รู้จะไปเอาเรื่องเขายังไง

แล้วเดี๋ยวถ้าช่วยเหลือยังไงกันได้เนี่ยทีมงาน

นะคะค่ะคุณป้าขอบคุณนะคะ

คือแกก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแกก็จะเล่าแบบนี้
พักสักครู่นี่คือข้อมูลชุดที่
เรายังไม่ได้รายละเอียดนะคะแต่พอได้มาแล้วเดี๋ยว
กลับมาที่คุณหมอสองท่านสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะข้อมูลเมื่อสักครู่นี้จากคุณป้า
เรียนขอมาที่คุณหมอพัฒนานันก่อน

ขายไม่ได้เขาก็บอกว่าขายไม่ได้

คุณหมอเคยบอกว่ามันผิดกฎหมาย

คือเอาจากที่หมอรักษาตามประสบการณ์
หมอเจอตั้งแต่ตายเฉียบพลัน
และค่อยๆตายจากการที่

สองขาหลังอ่อนแรงตาบอด

คือมันเป็นลักษณะของเอฟเฟกต์ของยา

แล้วประกอบว่าตัวยาตัวเนี้ย

ยาที่ไม่ขึ้นทะเบียนคุณรู้ได้ไงว่ายากล่องนี้

จริงยากล่องนี้ยี่ห้อนี้
ไม่ควรจะมีในเมืองไทยอยู่แล้ว
แล้วจะดี ของถูกไม่ดี แล้วถ้าเกิดมันเป็นผลเสียเกิดขึ้นนะคะ

คุณหมอคืออาการที่คุณหมอบอกมา

เอาแบบเฉียบพลันที่คุณหมอเคยเจอในสัตว์เลี้ยงนะคะ
เฉียบพลันที่เกิดเนี่ยมันเกิดจากเพราะสัตว์ตัวนั้น
มีโรคประจำตัวหรือเกิดจากให้ยามากกว่าที่ควรจะให้
คือยาตัวนี้มันออกฤทธิ์ฆ่าพยาธิโดยทำให้มันเป็นเป็นพลาไหล
เป็นอัมพาตไอ้ยาไอ้ตัวปรสิตที่ที่เป็นพยาธินะคะ
ทีเนี้ยถ้าเกิดมัน overdose นะหรือใช้ในแมวที่ sensitive อย่างเงี้ย
มันก็จะเกิดเฉียบพลันมันเกิดได้ คือแม้กระทั่งไปใช้เอาเดี๋ยวก่อน คือยาตัวเนี้ยอ่า คือเดี๋ยว หมายถึงยาปลอมเนี่ยยาปลอมตัวเนี้ย ใช่
คือยาตัวนี้จริงคือใช้ไม่ได้แม้กระทั่งกับสัตว์เลี้ยง
หมาแมวก็ใช้ไม่ได้ถูกแต่สมมุติว่าถ้ามีบางคนไปฝืนใช้
เราต้องพูดหมายความว่ายาเอ็นเด็กตัวนี้นะ
เพราะว่าไม่ใช่ไอเวอร์เมคตินไอเวอร์เมคตินเนี่ยมันมีตัวที่ขึ้นทะเบียนก็มี

ดิฉันได้คำนึงค่ะเดี๋ยวจะกลับไปถามคุณหมอเทพด้วยคำถามนี้ด้วยว่า
คือเวลาพูดเนี่ยดิฉันทีมงานเช็คเบื้องหลังนะคะไม่ได้ออกรายการ
คือถามหลายท่านบอกว่าตัวยานี้ใช้คำว่าตัวยานะคะ
ตัวยานี้ใช้ได้กับคนและใช้กับสัตว์
มันแปลว่าอะไรคุณหมอตกลงมันใช้ได้หรือมันใช้ไม่ได้คะ
คือยาบางตัวค่ะใช้ได้อย่างหมอสมมตินะคะด็อกซิไซคลินด็อกซิไซคลินมีของคนก็มีของสัตว์ก็มีมันคนละยี่ห้ออย่างไบโอเวทเงี้ยมันขึ้นทะเบียนเป็นยาสัตว์ซึ่งโดยปกติการขึ้นทะเบียนยาสัตว์ปุ๊บ ไม่น่าจะมีหมอคนเอายาสัตว์มาใช้กับคนเพราะเขาก็ได้อ่าอ่า
มันไม่ได้ผ่านการทดลองกับคน

คุณไม่รู้ side effect คุณไม่รู้สื่อ ไม่รู้สารสื่อในนั้น
ว่าถ้าคนกินเข้าไปแล้วจะเป็นยังไง
คือถ้าเราพูดถึงตัวยาเนี่ยมันใช่มันมีตัวยาที่ใช้ได้กับ
เอาไปทำเป็นยาคนแล้วก็เอาตัวยาเดียวกันไปทำเป็นยาสัตว์
แต่ไม่ใช่ว่าพอทำเป็นยาสัตว์แล้วจะเอาไปใช้กับคน
ใช่ มันคือการขึ้นทะเบียนของแต่ละชนิดของยา
คุณหมอเทพมันมียาตัวไหนในโลกไหมที่ทำออกมาตัวเดียวนะ
เราใช้ได้ทั้งคนได้ทั้งสัตว์เคยเจอไหม
ตัวยาที่รักษาโรคเดียวกันในคนกับในสัตว์มันใช้ตัวเดียวกัน
ตัวยา ตัวยา ตัวยา ทีนี้ปัญหาคือว่ายาตัวนี้เนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ย
แม้กระทั่งหมานะแม้กระทั่งหมาบางประเภทยังใช้ไม่ได้เลย
มันไม่ได้ใช้กับหมาทุกประเภทนะหมาบางประเภทมันกินแล้วตาย
เดี๋ยวอันนี้เราพูดถึงในกรณีที่เป็นยาถูกกฎหมายนะ

ยาจริงเลยตัวยาจริงที่ใช้รักษาโรคเนี่ย
หมาบางตัวบางพันกินไม่ได้คุณหมอก็รู้ดี
มีคุณบอกอะไร Dolly Shepherd กินไม่ได้นะ กิน มีตระกูล พวก sheepdog ทั้งหลาย นะคะ English Sheepdog เออ คือคือคือยาตัวนี้
มันทำลายระบบประสาท ที่หมาบางสายพันธุ์อาจจะยามันซึมเข้าระบบประสาทได้ดี ใช่

กินแล้วร่างกายมันมีปัญหาเรื่องสมองมันมันกั้นยาไม่ได้เนี่ย
ยาบางตัวเข้าสมองไม่ได้นะยาตัวนี้ปกติเข้าสมองไม่ได้
แต่บางคนเป็นโรคในสมองซึ่งทำให้ยาตัวนี้เข้าสมองได้
คุณกินไปคุณก็เสร็จเพราะมันไปกดสมองตาย
จริงในทางสัตวแพทย์อะค่ะก็มีกฎนะว่าถ้าเกิดว่ามันเอ่อในลักษณะ เอ่อ
สัตว์ป่วยที่วีคมีปัญหาเรื่องตับไตไม่ควรใช้
นั้นคุณก็ห้ามนะคนที่เป็นโรคโรคไตโรคตับยานี้ก็ห้ามใช้
ไม่ได้หมายความว่าจะใช้ได้ทุกตัว
คุณหมอพอให้ยาคุณลุงไปแล้วเนี่ยแล้วที่คุณป้าบอกว่า
สักราวครึ่งชั่วโมงที่แกเล่าเนี่ยนะคะแล้วคุณลุงก็ไปเลย
อันนี้เดี๋ยวก่อนนะคือเราไม่สามารถบอกได้ว่าถูกหรือผิด
เพราะชันสูตรไม่ได้แล้วแต่คำถามคือว่า มันมีโอกาสจะเกิดจากยาเหรอ?
หรือมันเป็นโรคที่คุณลุงเขาเป็นประจำตัวอยู่แล้ว
คือเราเราไม่รู้รายละเอียดนะอันที่หนึ่งนะ
เราก็เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยอาจจะตายจากโลกก็ได้
แต่ว่าถ้าโดยที่ไม่รู้อะไรเลยแล้วโดยคิดโดยเหตุผลตื้นเนี่ย
เราก็ว่าคุณลุงป่วยไปตั้งหลายวันก็ไม่เป็นไรสักที
พอกินยานี้ไม่นานก็ไปเนี่ยต้องคิดว่าเป็นจากอันนี้
เรื่องของเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวขอพักสักครู่
แต่ว่าอาจจะคุณอาจจะหาหลักฐานพิสูจน์ได้ว่าคุณลุงไม่ได้ตายจากยาตัวนี้
แต่ผมบอกว่าจากหลักฐานที่เราดูมาหลาย ๆ กรณีเนี่ยที่มีเรื่องมีราวกันเนี่ย
พบว่าการการที่คนไข้เดินเข้าไปเนี่ยแล้วก็ ตายออกมาส่วนใหญ่มักจะเป็น

แต่ว่าเรายังไม่สามารถสรุปได้ว่ากรณีนี้เป็นแบบนั้นนะ

ค่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะคุณผู้ชมว่า
คือมันจะมีขนาดของยาด้วยนะคะที่ในข่าวไม่ตรงกันกับที่คุณป้าบอกนะคะ
ซึ่งคุณป้าก็เล่าตามที่คุณผู้ชมได้ฟังไปแล้ว
ขนาดยาหรือเปล่าที่เป็นกุญแจสำคัญของคดีนี้
โดยที่เราไม่ได้ลืมนะคะว่ายาตัวนี้มันใช้ไม่ได้ตั้งแต่ต้น
แม้กระทั่งกับสัตว์เลี้ยงก็ตามเพราะมันเป็นยาเถื่อนสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะทางทีมงานนะคะได้คุยกับทางนายกแพทยสภาคุณหมอประสิทธิ์นะคะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะขอดูข้อมูลตัวยาก่อนนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นท่านบอกว่าไอเวอร์เมคตินคือหมายถึงตัวยาชื่อนี้นะคะ
ตัวยาชื่อนี้ใช้รักษากันอย่างแพร่หลายนะคะ
ขึ้นอยู่กับปริมาณของมันแล้วก็น้ำหนักตัวคนนะคะ
ในขณะที่ยายี่ห้อนี้ชื่อนี้เลยเนี่ยที่เป็นข่าวเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวท่านขอไปดูข้อมูลก่อนตอนนี้ก็รอรายงานที่จะมาถึงมือท่าน
แล้วก็ยังขออนุญาตที่จะไม่คุยในรายการเราตอนนี้นะคะ
คุณหมอเทพค่ะตกลงว่า ชั้นแรกมันเป็นยาผิดกฎหมาย
ชั้นที่สองมันเป็นยารักษาหมาแต่รักษาหมาด้วยยานี้ก็ไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันผิดกฎหมาย
ข้อที่สามคือเอามาแล้วรักษาในคนและข้อที่สี่คือ
ถ้าฟังจากคุณป้ามันน่าจะเป็นสิบสี่เมตรถ้าฟังอย่างนั้นนะน่าจะเป็นสิบสี่เมตรนะคะ
แต่ตามในข่าวที่เราได้รับคำชี้แจงมันไม่ใช่นะ
ตามข่าวผมดูในข่าวนะเขาบอกหนึ่งในสี่เม็ด
ก็เหมือนคุณกินพาราหนึ่งในสี่เม็ดมันจะหายปวดไหมล่ะ
แต่ถ้าคุณกินพาราสิบสี่เมตรคุณก็ตายเหมือนกัน
ในคนประมาณหกสิบกิโลอย่างคุณบางผมก็กินสองเม็ด

ไม่แต่อันนี้เราเทียบจากตัวยาเดียวกันที่รักษาในคนไง
แต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นแหมฉันตั้งคำถามแล้วมันก็กระดากปาก
คือแต่ถ้าเป็นยาสุนัขเนี่ยแล้วต้องไปทำให้คนกินอะ
มันต้องเท่าไหร่ล่ะคุณหมอมันเทียบกันได้ไหม? มันก็ต้องดูว่ายา
มันต้องดูว่ายาสุนัขนั้นมันกี่มิลลิกรัม
แต่ขนาดมันจะเขียนชัดเจนเท่ากัน
ทั้งคนทั้งหมากินขนาดต่อกิโลเท่ากัน
สองร้อยไมโครกรัมต่อกิโล

คือแกก็สังเกตจากการที่ให้จำนวนแผงไป
แล้วก็ได้เม็ดยาที่เหลือกลับมา

ถ้ามันถ้าเขารู้ว่ากินสองเม็ดหาย
เขาก็คงเอาแค่สองเม็ดแล้วคืนที่เหลือให้ป้า
ถ้ามันเอาไปเยอะแล้วก็คืนไม่คืนมาไม่หมด

แต่ถ้าฟังจากที่แม้แต่คุณหมอ
หรือว่าคุณพยาบาลบอกเองว่า

นวณแล้ว อ่า แสดงก็เขารู้ว่าอัน นี้เป็นยารักษาสัตว์

แล้วก็เอามาแล้วมีรูปหมาก็ยังบอกว่ากินได้

แล้วจำนวนที่กินเท่าที่ดูมันก็เกินขนาด
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอย่างนี้ได้ยังไงนะ
อันนี้คุณก็ต้องไปสอบถามคนที่เขาใช้
มันจะพิสูจน์อะไรได้แล้วอะคะเพราะว่าคนตายก็คือแบบ

เพราะมีคนซื้อซื้อจากร้านนี้มีพยาน

คนซื้อซื้อจริงไหมซื้อจริงและเอาไปให้คุณหมอใช้
ขนาดสัตวแพทย์เองมีใบประกอบโรคศิลป์ใช้
ก็ยังมีความผิดนะคะ
มีความผิดตามพรบวิชาชีพ
ถ้าเกิดคุณหมอคนใช้คุณมีความผิดไหมตามพรบวิชาชีพ
แล้วนี่คือหลักเกณฑ์เหรอ หลักเกณฑ์ในสังคมไทยเหรอแล้ว
เราจะรู้ได้ไงว่าอีกหน่อยยาที่เรากินมีทะเบียนหรือเปล่า
มันเป็นยาสัตว์หรือเปล่าเราไม่รู้เลยค่ะ
นี่คือความปลอดภัยของประชาชนเราเหรอนะคะ
ที่คุณหมอบอกในกรณีถ้าให้กรมประสุทธิ์ไปดู
เนี่ยนะคะแล้วเอาผิด กับร้านที่ขาย เป็นหน้าที่ของท่านอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าถ้าเขาจะโดนเขาจะโดนแค่ขายยาผิดกฎหมายถูกไหมคะยาไม่มีทะเบียนขายยาเถื่อนแต่ว่าเขาร้านนั้น
ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเอาไปใช้กับคน คือมันไม่เกี่ยว นี่เป็นคือต้นต่อนะคะ คนซื้อที่ซื้อไปนะคะ ก็จะต้องให้ให้การเนี่ยคะว่าเนี่ยได้รับคำสั่งจาก คุณหมอคนนี้ท่านนี้
ได้ใบ อ่า ได้ใบนี้ อ่า
มาซื้อยาตัวนี้ที่ร้านขายอาหารสัตว์นี้
ซึ่งท่านก็ต้องรู้อยู่แล้วว่า

ยาผิดกฎหมายเนี่ยมันไม่มีทะเบียน

เพราะฉะนั้นจะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้นะคะ
เพราะว่ายาทุกตัวมันก็จะมีเลขบอกว่า

เพราะฉะนั้นการที่เราใช้ยาที่ไม่มีทะเบียนถึงเป็นยาคน
ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะปฏิบัติ

คุณหมอเนี่ยเป็นหมอสัตว์นะ
เป็นหมอหมาเรียกภาษาชาวบ้านเนี่ย
ดันมาห่วงสวัสดิภาพคน

แต่หมอคนแท้ดันไม่สนใจใยดีเรื่องแบบนี้
คุณหมอก็ไม่ใช่เป็นหมอคนนะแต่คุณหมอก็ยังห่วงว่า
เอ้าแล้วมันสวัสดิภาพคนจะเป็นยังไง
เพราะคุณหมอก็บอกว่าคือกับสัตว์แต่กับหมาตัวยานี้ยังไม่ได้เลย
หมอเทพในแง่ของเครือข่ายผู้เสียหายทางการแพทย์คือลักษณะแบบนี้
เอาจริงนะคุณหมอคือตอนนี้มันเรียกร้องอะไรไม่ได้
เพราะว่าผู้คนตายคือตายแล้วพิสูจน์อะไรไม่ได้แล้วนะ

อ้าวแล้วเราจะไปพิสูจน์เราจะไปผ่าเขายังไงคะ

คุณลองทำผิดสิแล้วถ้ามีคนเขาจะเอาเรื่องคุณอะ
เขาจะหาจนเจอแล้วคุณไม่ต้องกลัวหรอก

คุณไม่ต้องรู้หรอก คุณคุณไม่ ต้องรู้แกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องไปเรียก

ถ้าเขาจะเอาเรื่องนะครับเขาก็สอบจนได้ล่ะ

เรื่องนี้ควรตรวจสอบอย่างยิ่ง

เพราะมันแสดงถึงความปลอดภัย

ว่าถ้าเกิดยังมีการจัดการแบบนี้นะคะ
กับประชาชนซึ่งประชาชนไม่รู้อยู่แล้ว
ถ้าว่าสิ่งที่หมอบอกจะจริงหรือไม่จริง

คุณภาพชีวิตเราแย่ลงแน่นอนค่ะในอนาคต
คุณหมอเทพค่ะในส่วนของเครือข่ายผู้เสียหายทางการแพท

คุณหมอก็แบบเออ

คือมันไม่ได้แม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะเราเอาไปให้คน

อย่างนี้ตัวคุณป้าต้องต้องดิ้นลนเองด้วยไหมคะ?

เพราะคุณป้า แกชาวบ้าน มากนะ แกไม่รู้ด้วย ซ้ำ ไม่ไม่ ไม่ไม่จำเป็น ไม่ไม่ จำเป็นนะเพราะอย่างนี้
คือในระบบการตรวจสอบหมอเนี่ย

เพื่อควบคุมหมอให้อยู่ในร่องในรอยมาก
เขามีกฎระเบียบเลยว่าถ้ามีข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ย
ไม่ต้องมีคนร้องเรียนแพทยสภามีสิทธิ์สอบเองเลย
อ้าวคุณหมอแต่นี่มันข่าวตั้งหลายวันแล้วนะคะ
แพทยสภาหมายถึงว่านายกแพทยสภาเนี่ย
ที่เราโทรไปทีมงานโทรไปยังไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลยนะ

ที่ตรวจสอบเฉพาะกรณีที่เป็นข่าว

ทำก็จะทำได้ อ้าวแล้วเราจะทราบแทนคุณป้า
แต่ถามว่าเราจะทำเพื่ออะไรต้องมีคำตอบ
ถ้าเราทำเพื่อสอบเรื่องให้มันกระจ่างว่ามันเกิดอย่างนี้ได้ยังไง
แล้วก็ เพื่อคุ้มครองประชาชนอะไรอย่างนี้ก็ควรจะทำ
ใช่ไหมหรือถ้าสอบเพื่อ ความ เป็นธรรมของ คุณป้าคือมันเป็น สิทธิอะ ค่ะ หมอว่าควรจะต้องทำ
มันก็ควรทำเว้นแต่ว่าเราไม่สนใจก็ตามใจ
ดิฉันสรุปถูกไหมเวลาเราพูดถึงตัวยา
ต้องดูด้วยว่าตัวยานี้เอาไปทำเป็นยารักษาคนหรือยารักษาสัตว

แต่มันจะเป็นยาคนละอันแน่

ที่ตัวยาผลิตออกมาเป็นยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งแล้ว
ใช้ได้ทั้งคนและสัตว์คือแบบเขียนบนกล่องเคยเจอยังคะ?
แต่ว่าถ้าคุณจะเอาไปใช้แล้วไม่มีเรื่องนะยัง
คุณอย่างคุณเอายาคนไปให้หมาใช้หมาไม่โวยหรอก
ใช่ไหมแต่คุณลองเอายาหมามาให้คนกินเนี่ยหมอคนก็จะโวย เอ๊ะได้ไหมคุณหมอมีเยอะไหมมีให้เห็นเยอะไหม ยาบางตัวมันเดียวกันเลย คือ มันก็ใช้ได้ค่ะ
ชนิดเดียวกันปริมาณเท่ากัน
แล้วก็มีการขึ้นทะเบียนเป็น รับการรองรับของ อย.

แต่เรานิยมใช้ยาของสัตว์
เพราะว่ามันมีการรูปแบบของการ
มีการแต่งสีแต่งรถแต่งกลิ่นมาแล้ว
เพราะว่าคนเนี่ยยาขมเราก็ยังบังคับกินก็กิน
แต่หมาเนี่ยขมเขาก็ไม่อยากกิน
เขาก็บ้วนทิ้งนะคะมันให้ยาก
แล้วเคยเป็นเรื่องเดี๋ยวเอาใหม่
เป็นเรื่องปกติไหมคะที่ กล่องระบุว่าเป็นยาสัตว์

หมายถึงว่ายาส่วนใหญ่ที่ถูกระบุคือ
ระบุเป็นยาคนแต่อาจจะเอาไปใช้กับสัตว์ได้
คือประยุกต์ใช้แต่ต้องคำนวณ
ต้องคำนวณปริมาณต้องคำนวณ ผลใช่ไหมคะ ให้ถูก
แต่ไม่มีที่ระบุเป็นยาสัตว์
แล้วเอาไปปรับใช้เป็นคน

ผมยกตัวอย่างนะผมยกอย่างให้คุณฟังเรื่องหนึ่ง
คือเวลาคุณผ่าตัดเนี่ยมันจะปวดใช่ไหม
มันต้องใช้มอร์ฟีน ยามอร์ฟีนที่คนใช้กับที่สัตว์ใช้อันเดียวกัน ค่ะ

แล้วก็จะเขียนไว้ว่าคนที่มีสิทธิ์ถือยาตัวเนี้ย
ต้องมีใบอนุญาตถือยาเสพติดของคนหรือสัตว์

ทีนี้ยาอย่างอื่นเขาแยก
ยาอย่างอื่นถ้าเขาแยกคุณก็ต้องแยก
ถ้าถ้าผมจะไม่ผิดนะมอร์ฟีนมันจะ มันจะ ใช่ค่ะ
ใช่ อืมที่คุณผู้ชมคะสุดท้ายแล้วที่เราคุยกันอยู่เนี่ย
คือต้นทางมันคือยากล่องที่เป็นข่าวเนี่ยนะคะ
มันผิดกฎหมายแม้กระทั่งใช้กับสัตว์ก็ไม่ได้
มีขายมีครอบครองก็ผิดกฎหมาย
เพราะฉะนั้นคือต้นทางมาเริ่มตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะคะ
ส่วนที่ว่าคุณลุงเนี่ยแกเสียชีวิตจากการได้รับยาอันนี้หรือเปล่า
เอางี้มันพิสูจน์ไม่ได้แล้ว
คุณลุงเสียแล้วแล้วก็จัดพิธีศพอะไรไปแล้วเรียบร้อย
แต่อย่างที่คุณหมอเทพบอกคือในแง่ของการตลบกลับไป
เพื่อหาแล้วก็เรียนรู้เนี่ยทำได้ถ้าจะทำถูกไหมคุณหมอ

ไม่ทำเนี่ยหมอว่าเสียชื่อค่ะ

วันนี้ขอบคุณคุณหมอพนันอีกครั้งวันนั้น

ส่วนทางของคุณป้านะคะเดี๋ยวทางทีมงานเราจะโทรศัพท์กลับไปบอกนะคะว่าจะทำอะไรเพื่อให้ได้ความกระจ่างบ้างนะคะแล้วก็ช่วยเหลืออะไรกันได้บ้าง
อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะคุณเขมสอนและคุณภาคภูมิรออยู่สวัสดีค่ะ